ปีนรั้วที่ศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า

เข้าไปเพื่อจะฉีดพ่นสีสเปรย์
ตามขบวนรถไฟฟ้าให้เป็นรูปให้เป็นภาพ ค่ะ
กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก
ปีนเข้าไปไปฉีดสีแบบนี้ได้ยังไง
ปรากฏว่าจากการตรวจสอบแล้วก็พบผู้กระทำนะ
เขาบอกว่าทำแล้วทั้งสิ้นมาหกประเทศในกลุ่มเอเชีย

คือเหมือนกับว่าทำแล้วแบบเป็นความภาคภูมิใจ
แล้วก็พ่นกราฟิตี้บนรถไฟฟ้า
อันนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าในสังคมออนไลน์
มีการพูดถึงกระทู้เว็บไซต์พันทิพย์หัว
ผู้โพสต์อ้างว่าเห็นคลิปดังกล่าวในเฟซบุ๊ค

เป็นเหตุการณ์ขณะชายชาวต่างชาติจำนวน สองถึงสาม คน
ปีนรั้วกำแพงศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าใต้ดิน

และทำการใช้กระป๋องสีพ่นไปบริเวณข้างตัวรถไฟฟ้า

แล้วก็รีบปีนรั้วออกมาอย่างรวดเร็ว

เพราะว่าหากมีคนแอบปีนรั้วและเข้าไปทำมากกว่าการพ่นสี

ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียล

อย่างกราฟิตี้บ้านเราที่เขาเปิดพื้นที่ให้ทำ

อันนี้มันเป็นตัวอักษรมันคือการพ่นสีค่ะ
นะครับมาดูทางด้านของฝ่ายประชาสัมพันธ์
บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน
ผู้ให้บริการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินและสายสีม่วง
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าขณะนี้
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล
โดยคาดว่าจะให้คำตอบได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
หรืออย่างช้าสุดก็คือภายในวันอังคารที่จะถึงนี้
ซึ่งทางบอร์ดผู้บริหาร
จะมีการไปทดลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วง
และอาจจะมีการตอบคำถามนักข่าวในวันดังกล่าวนะครับ
และนอกจากนี้ยังพบว่ามีอีก หก ประเทศในระแวกเอเชีย
ที่ถูกกลุ่มอูต้าแล้วก็อีเทอร์
ลักลอบเข้าไปยังศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า
เพื่อทำการพ่นสีสเปรย์ข้างตัวรถ
โดยไล่มาตั้งแต่เอเชียตะวันตกอย่างตุรกี
อินเดียไทยสิงคโปร์มาเลเซียและฟิลิปปินส์
คือถ้าเกิดว่าเข้าไปดูคลิปต้นทางในเว็บไซต์ต้นทาง

คือมีหลายประเทศมากประเทศไทยเนี่ยอยู่ใน episode สาม

ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า
ของเราหลายคนมองว่าแบบนี้หละหลวมหรือเปล่าใช่ไหมคุณ

สิงคโปร์เนี่ยรั้วรอบขอบชิดมากนะคะปีนไม่ได้
แต่ชายชาวต่างชาติกลุ่มนี้เขาไม่ได้ลดละความพยายามเลย
เขาเอาครีมตัดลวดเหล็กตัดเข้าไปจนได้เหมือนกัน
คือต่อให้ล้อมรั้วล้อมรั้วแบบ เรียกว่าขนาดเนี่ยคุณดูเอาคุณดูภาพเขาก็ตัดเข้าไปอะพยายามเหลือเกินไม่รู้จะพยายามทำไมนะคะซึ่งแน่นอนภาพทั้งหมดนี้ก็ถูกอัปโหลดเก็บเอาไว้ในเว็บไซต์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุ ครับ
ก็อยากที่จะนำเสนอผลงานเนาะ

เคยเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้มาก่อนในช่วงมีนาคมปีที่แล้วนี่เองค่ะ
ซึ่งครั้งนั้นผู้ก่อเหตุเป็นนักท่องเที่ยวชายชาวเยอรมันสองคนนะคะ
เขาก็พยายามหลบหนีไปยังประเทศออสเตรเลีย

สิงคโปร์ตัดสินลงโทษจำคุกคนละสี่เดือนนะคะ
ข้อหาลักลอบเข้าไปในอู่รถไฟ
รวมถึงโดนไปอีกคนละห้าเดือน

ซึ่งถือเป็นการทำลายทรัพย์สินของสิงคโปร์
รวมแล้วเนี่ยเก้าเดือนด้วยกัน

ลงโทษด้วยการโบยหวายคนละสาม
ครั้ง สิงคโปร์เขาใช้กฎหมายแบบนี้ เพราะว่าสิงคโปร์
ทีนี้ดิฉันก็เลยเข้าไปดูในเว็บไซต์ต้นทางของคลิปวิดีโอเลย
คือเขาโพสต์เอาไว้ ยี่สิบหก เมษายนค่ะ

ก็บอกว่านับตั้งแต่เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี สองพันสี่ เนี่ย

ถือเป็นเป้าหมายของนักพ่นกำแพงทั่วโลกนะคุณ

เพราะว่าด้วยที่ตั้งรกร้างที่เป็นที่ซ่อนของงูพิษ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยที่คอยคุ้มกันแน่นหนา

ก็เลยพยายามที่จะลอบเข้าไปพ่นสี

เหมือนว่ายิ่งอันตรายยิ่งท้าทาย

แต่ว่ายิ่งแบบนี้ยิ่งท้าทายเขาเขาบอก
เว็บไซต์นี้บอกว่าขณะที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่
ให้ความสนใจกับผู้หญิงไทยและสาวประเภทสองของไทย
แต่กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มอูต้าแล้วก็อีเทอร์
ตั้งใจจะใช้กำลังกายนี้เพื่อการวาดภาพนั่นเองนะฮะ
เผยแพร่คลิปเรื่องราวเหล่านี้ออกมานะครับ